สิบโมงแล้วนะครับช่วงนี้เรามาดูการเมืองปีใหม่กันหน่อย
ยิ่งปีใหม่ยิ่งร้อนแรงนะคะเพราะว่าเท่ากับว่าเป็นการนับถอยหลังเข้าไปทุกวันแล้ว
สำหรับวันเลือกตั้งนะคะ มีข่าวร้อนมาเสิร์ฟค่ะคุณ
เพราะว่า หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เขาลั่นวาจาไว้แล้วว่า
เขาพร้อมที่จะลาออกถ้าหากว่าสมาชิกพักหรือว่าพักเนี่ย
ได้สอสอไม่ถึงหนึ่งร้อยที่นั่งค่ะ
และที่สำคัญจากที่ปฏิเสธกันมายาวนานยืนยันขันแข็งว่าจะไม่จับมือกันเด็ดขาด
ล่าสุดมีกระแสข่าวมานะว่าเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์
อาจจะจับมือกันเพื่อตั้งรัฐบาล โอ้โห
คือคนเรียกร้องมานานแล้วไง ว่าสองพักนี้ควรจับมือกันดีไหม

นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็ได้พูดถึงการตั้งเป้าหมาย
จำนวนที่นั่งสอสอในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะคะว่าไม่ขอฟันธงว่าจะได้เท่าไหร่
แต่ถ้านำฐานเสียงเดิมมาคำนวณตามระบบจัดสรรปันส่วนผสมแล้ว
มันก็จะตกอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบที่นั่งก็มั่นใจว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยที่นั่งค่ะ
นายอภิษฎประกาศเลยนะคะว่าถ้าได้ที่นั่งสอสอไม่เกินหนึ่งร้อยเสียง
พร้อมลาออกจากหัวหน้าพักเพราะถือว่าทำให้พักถดถอยค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าได้เสียงเยอะก็จะเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลแน่นอน
แต่ถ้าได้ไม่มากก็ให้เป็นไปตามระบบรัฐสภา
จะไม่ตัดสินใจร่วมรัฐบาลเพื่อเรื่องผลประโยชน์ตำแหน่ง หรือการได้ไปเป็นรัฐบาลเท่านั้น
เราจะไปเป็นรัฐบาลก็ต่อเมื่อเรามั่นใจว่าเราทำงานให้กับประชาชนตามอุดมการณ์เราได้
ถ้าประชาชนเลือกเรามาเยอะเราก็ต้องเป็นแกนหลัก
ถ้าประชาชนเลือกเรามาน้อยเราก็ต้องไปพิจารณาอีกทีว่า
มันจะไปร่วมกับคนอื่นเนี่ยแล้วมันจะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองได้ไหม

ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็บอกนะคะว่า
การเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์ค่ะ
ซึ่งอำนาจนั้นอยู่ในมือของประชาชนเรานี่แหละ
สิ่งแรกเลยที่รัฐบาลใหม่ควรจะทำก็คือต้องเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ศักยภาพและกำลังซื้อของประชาชน
และต้องนำพาให้ทุกคนก้าวพ้นจากกับดักความยากจน
เพื่อตอบสนองชีวิตที่มีคุณภาพของประชาชนให้ได้
ซึ่งมีรายงานมาจากพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะว่า
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
และนายโพคินพลกุล แกนนำพรรค มีการนำคณะเดินทางไปเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ
ซึ่งทางจีนสอบถามถึงสถานการณ์การเมืองไทย
คุณหญิงสุดารัฐก็เชื่อมั่นนะคะว่าการเลือกตั้งจะมีขึ้นเร็วที่สุดก็คือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นั่นแหละ
มั่นใจด้วยว่าพักเพื่อไทยจะต้องได้สอสอมาเป็นอันดับหนึ่ง
แต่ด้วยข้อจำกัดรัฐธรรมนูญก็อาจจะส่งผลให้เสียงไม่มากพอที่จะกำหนดตัวนายกรัฐมนตรีค่ะ
แต่ มีการทาบทามพรรคประชาธิปัตย์ที่คาดว่าจะได้สสแปดสิบถึงหนึ่งร้อยที่นั่งมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลแล้ว
โดยมีข้อเสนอค่ะว่าจะให้นายอภิสิทธิ์ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และประธานรัฐสภา พร้อมกับมอบหมายกระทรวงสำคัญบางกระทรวงให้
ส่วนนายกรัฐมนตรีนั้นจะเป็นของทางฝั่งพรรคเพื่อไทย
โอ้โ ห รอดูเลยคือถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะ มันก็เป็นอีกหน้าประวัติศาสตร์หนึ่ง ของการเมืองไทยเหมือนกันนะคะอืม แหม อืม ครับ
มันก็เป็นการตอบเรื่องความปรองดองได้ไงนะครับ